รู้สึกยังไงที่คนเหมือนกับวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากว่าทำไมส
มันไม่ชอบทำมันไม่ถูกต้องมันผิดเพี้ยนอะไรต่าง
อย่างที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กัน จะเริ่มจากใครก่อน มันก็ ไม่มันก็ อาจารย์เสรี
มันก็มีการความเห็นเสนอกันไป
และสังคมมันก็มีแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
พวกก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้บางพวกก็ไม่ให้ความสำคัญ
บางคนก็ยอมรับได้มติประชามติถึงออกมาแบบนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยการวิภาควิจารณ์ความคิดเห็นเนี่ยมันอยู่ที่ฝ่ายไหนเท่านั้น นะครับ
ผมคิดว่าไอ้กระบวนการเหล่านี้
อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่ามันเป็นกระบวนการในทางการเมือง

มันก็ต้องมีคนที่มาคอยอยู่ในสถานการณ์ที่จะแก้ปัญหาได้
ก็เลยมองในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับว่าอ้าว

ในช่วงที่มันมีปัญหาขัดแย้งอะไรต่าง
ก็มีสวเนี่ยนะฮะที่ที่แต่งตั้งเข้ามาเนี่ยที่เลือกกันเข้ามาเนี่ย

คนเขียนอยากได้อย่างนี้มันก็ออกมาแบบนี้

คิดในช่วงนั้นว่ามันแก้ปัญหาในช่วงนั้น
มาก่อนหน้านี้มันก็เคยให้สวเลือกนายกก็ยังเคยมี

ผมว่าความชอบไม่ชอบมันแล้วแต่สถานการณ์
บริบทการเมืองในตอนนั้นเนี่ย
เขาคิดว่าน่าจะต้องเป็นอย่างนี้
แล้วคนจะเป็นนายกต่อไป
เขาก็มองไปที่พลเอกประยุทธ์

เขาคือใครในตอนนั้นเขาคือ อ่าประชาชนนี่แหละประชาชนเนี่ยเห็นด้วยกับคำถามพ่วงก็โหวตให้อ่า เพราะว่าไปลงประชามติ
ก็เห็นด้วยกับบริบทนี้ กับข้อกำหนดนี้ครับ

ชาวบ้านก็เลือกด้วยเสียงส่วนใหญ่

แล้วสอสอเนี่ยในสภาเนี่ย

เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าสอสอนี่คือตัวแทนของประชาชน
เขาเลือกบริบทแบบนั้นแล้วก็เลือกกลไกแบบนั้น
ถ้าสอสอซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนในขณะนั้น
ไม่เอาบริบทนี้รวมกันได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง

สวแทบจะไม่มีความหมายอะไรเลย
แปลว่าถามว่าที่คุณถามว่าเอ๊ะทำไมมาถึงขนาดนี้

ก็ตอนนั้นคนชอบแล้วก็เห็นด้วยกับกลไกนี้
วันนี้คนไม่เห็นด้วยกับกลไกนี้
ก็ถามว่ามันมีอะไรผิดเพี้ยนไหม

วันนี้ผมรัก ต่อต่อมาอีกหนึ่งปีสองปีสามปีห้าปี

ผมถือว่าเป็นเรื่องปกติของทางการเมือง
คนบางคนได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนเสียงท่วมท้น
ชอบกันทั้งประเทศ สามปีห้าปี ไม่ชอบแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรผิดปกติในทางการเมือง
ถ้าเราย้อนไปเมื่อช่วงเวลาณขณะนั้น
เมื่อปีหกสอง ตอนเลือกตั้งตอนนั้นอ่าโอเค

มันเป็นช่วงหนึ่งของการเมืองในช่วงเวลานั้น
ถ้าจะมาถามในช่วงเวลานี้เนี่ยแน่นอนว่าคนก็อาจจะมองไม่เหมือนในช่วงเวลานั้น
คือระบบที่มันถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เวลาผ่านมาหลายปีกัน เข้าใจว่ามันมีกฎมีรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
ที่ใช้อยู่ในขณะนู้น ในนั้นก็จะ กำหนดระบบกลไกเอาไว้อยู่ระดับหนึ่ง
ว่าถ้าคนเขียนรัฐมนูลไปเขียนฉบับนี้มาแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง
เพราะฉะนั้นในเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับที่มันที่มันเป็นต่อเนื่องกันมาเนี่ยมันก็
มันก็เอากระบวนการที่ถูกกำหนดไว้ในรัฐมนุนชั่วคราวเนี่ย
ถ้ามาเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วเนี่ยมันต้องมีกลไกในเรื่องเหล่านี้นะ นะมันก็เลยมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น ขอบคุณสำหรับการ
ตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง